ครับคุณผู้ชมครับกล้อวงจรปิดจับภาพได้ชัดเลย
คนร้ายเนี่ยมันย่องเข้าไปกลางดึกครับ
แล้วก็ใช้เหล็กเนี่ยนะฮะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
งัดหน้าต่างห้องพักของสาวโรงงาน
เข้าไปได้เสร็จสับปั๊บหรือค้นทรัพย์สินครับแล้วก็
คือเลือกอย่างใจเย็นเลือกของอย่างใจเย็น
กลับออกมาได้ทีวีไปเครื่องเงินเหรียญไปสี่ร้อยหนีลอยนวลฮะ
เป็นนาทีที่ชายคนร้ายรูปร่างผอมเนี่ยแหละครับ
คุณผู้ชมครับสูงประมาณ๑เจ็ดสิบเซนติเมตรได้ผมหยักศกนะฮะ
สวมใส่เสื้อคลุมลายพรางกางเกงขายาวสีดำ
ใช้ท่อนเหล็กคล้ายแฉลงเมื่อกี้งัดแล้วนะฮะ
งัดหน้าต่างเป็นหน้าต่างไม้ทั้งด้านบนและด้านล่าง
กรอนล็อกพังเสร็จสับปั๊บเปิดหน้าต่างแล้วปีนเข้าไปฮะ
เขาเนี่ยครับเนี่ยฮะปีนเข้าไปแต่ตอนนี้อันนี้เป็นขาออกแล้วนะ
ขาออกแล้วคือเห็นไหมขาไปไม่ได้ใส่หมวก
ขากลับใส่หมวกออกมาแล้วก็มีจอทีวีด้วย

เหตุเกิดในห้องเช่าเลขที่หนึ่งหกเก้าทับห้าหนึ่งหมู่ห้าตะบนบึง
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
ของนางสาวชุติมาแสงเวียง
พนักงานโรงงานอะไหล่รถยนต์อมตะชนบุรี
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งตำรวจบอกว่ามาตรวจสอบหน่อย
คุณชุติมาเล่าบอกว่าลักษณะแบบนี้นะคุณนักข่าว
ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับช่วงก่อนปีใหม่นะ
คนร้ายเนี่ยมันเคยเข้ามาก่อเหตุ
ขโมยพระเครื่องไปหกองค์นี่จะชี้ให้ดูเล่าให้ฟังนะครับ
แล้วก็เงินสดไปอีก สองพัน บาทตอนนั้น
แต่หลังจากครั้งนั้นนะครับเธอบอกว่าไม่ได้แล้ว
ฉันอยากจะเห็นหน้าโจรมันเหลือเกิน
ซื้อกล้องวงจรปิดมาติดครับเพราะว่าพักอาศัยห้องนี้มาสิบปีกว่า
ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมฮะได้ใช้แล้ว
กล้องวงจรปิดได้ใช้ครับครั้งนี้
เห็นหน้าคนร้ายด้วยแล้วก็คนร้ายก็เอาโทรทัศน์ไปด้วย
เงินสี่ร้อยนะฮะเดี๋ยวตำรวจจะติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้
เพื่อไม่ให้ประชาชนที่ทำงานส่งไปเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ย
มาทำงานโรงงานแบบนี้ส่งเงินไปให้ครอบครัว
จะต้องมาเสียทรัพย์สินไปกับไอ้หัวขโมยแบบนี้ครับ